สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะระยะนี้ประเทศไทยของเราหนึ่งวันเหมือนกับมีสองฤดูค่ะ
ตื่นมาตอนเช้าร้อนตับแลบเลย
แต่คล้อยบ่ายไปฝนเริ่มตั้งเขาแล้วก็ตกลงมาในที่สุดค่ะ
เราพบว่าหลังจากวันพรุ่งนี้ไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
คุณผู้ชมประเทศไทยของเราจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
เนื่องจากมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดปกคลุมค่ะ
นอกจากนี้ยังมีร่องฝนพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศด้วย
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและภาคอีสาน
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ฝนตกช่วงแรกจะมาพร้อมกับลมพัดแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าค่ะ
มีฝนตกหนักบางพื้นที่เช่นเดียวกันร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
พื้นที่รุ่มอาจประสบปัญหาน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
ทั้งสองฝั่งร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบค่ะ
ทะเลฝั่งอันดามันจุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เพราะว่ามีฝนร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
ประสบกับปัญหาน้ำรอการระบายได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ไปดูทอนาโดขณะที่กำลังก่อตัวในรัฐอิลินอยค่ะ

ได้มีการดูดลมหมุนลมเข้าไปค่ะคุณผู้ชม
ท้องฟ้าเนี่ยครึ้มเลยแล้วก็ก่อตัวขึ้นเป็นทอนาโด
บริเวณที่โล่งแจ้งแบบนี้ค่ะ
มีความน่ากลัวเหมือนเกิดขึ้นในภาพยนตร์เลยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ